ผมเห็นท่านประยุทธ์เนี่ยต่อสู้กับพวกประชาธิปไตยปล้นชาติ
ประชาธิปไตยจอมปลอม ซึ่งเป็นศัตรูของผม
และผมก็ถือว่าศัตรูของศัตรูเนี่ยก็เป็นมิตร
สุดท้ายผมหาพรรคที่เป็นประชาธิปไตยอยู่ไม่ได้ ไม่เหลือเลย
ที่มีอยู่ก็จอมปลอม แล้วก็ผสมพันธุ์กันจนหมดแล้ว

เข้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีอุดมการณ์ตรงกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เราจะเน้นทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและก็ประชาชน
อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยผมเห็นท่านประยุทธ์เนี่ยต่อสู้กับพวกประชาธิปไตยปล้นชาติ
ซึ่งเป็นศัตรูของผม และผมก็ถือว่าศัตรูของศัตรูเนี่ยก็เป็นมิตร
เดิมทีเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่กับท่านพลเอกประยุทธ์
แต่ว่าผมเนี่ยเป็นนักรบอุดมการณ์ ใฝ่หาแต่ประชาธิปไตย
สุดท้ายผมหาพรรคที่เป็นประชาธิปไตยอยู่ไม่ได้ ไม่เหลือเลย
ที่มีอยู่ก็จอมปลอม แล้วก็ผสมพันธุ์กันจนหมดแล้ว
สุดท้ายผมต้องตัดสินใจเลือกว่ามันไม่มีขั้วประชาธิปไตย
ไม่มีขั้วที่เรียกว่าเผด็จการ แล้วก็บางคนก็เรียกว่าเป็นขั้วอนุรักษ์นิยม
ก็แล้วแต่จะเรียก แต่สุดท้ายผมบอกว่าผมไม่สนใจขั้วไหน
ผมสนใจอยู่ขั้วประชาชน แล้วก็บังเอิญมีพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์
ที่อยู่ในภาพของความมีเป็นอนุรักษ์นิยม
แต่ชัดเจนที่สุดภาพนี้ก็คือว่ามีความจงรักภักดี
แล้วก็ได้พยายามทำงานต่อสู้มาเพื่อประชาชน
ปีที่ท่านพลเอกประยุทธ์สร้างรากฐานมา
ผมอยากให้ท่านต่อยอดอีกแค่สองปี
ผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะประสบความสำเร็จสูงมาก
เพราะว่าท่านประยุทธ์เนี่ยถึงแม้ยังไงก็ตามภาพลักษณ์ของท่าน
ก็อาจจะมีไปคล้ายๆกับท่าน เราเรียกว่าป๋าเปรมก็ได้
เพราะลักษณะเดียวกันท่านก็ยังมีความซื่อสัตย์
มีความจงรักภักดี โอกาสจะเป็นรัฐบุรุษก็มี
และในสองปีที่เหลือท่านน่าจะทำอะไรได้เยอะ
สุดท้ายผมมั่นใจว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์ทำงานครบสองปี
ผลงานที่ปรากฏขึ้นแล้วก็ความดีของท่าน
ประชาชนทั้งประเทศจะแทรกซ้อนแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยอยู่ต่อ
ผมยังมองไปถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้
แต่ว่ายังไงก็ตามผลงานจะเป็นตัวพิสูจน์
ส่วนผมเองที่ข้ามห้วยมาแล้วก็มีใครพยายามโจมตีว่า
จะได้กินกล้วยกินอะไรไหมผมพูดตรงนี้เลย
ผมไม่ได้อะไรสักบาท แต่ผมยืนยันจะทำเพื่อประเทศชาติ
ท่านมีสิทธิ์เข้าใจผมผิดได้แต่ท่านไม่ไม่มีสิทธิ์พิพากษาและตัดสินผม
ระยะเวลาระยะทางจะพิสูจน์มา การเวลาจะพิสูจน์ศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้
และผมจะทำให้ท่านเห็นว่านักรบพันดุคนนี้
จะไม่ทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินผิดหวังอย่างเด็ดขาดครับ